มหาวิทยาลัยไทยยังห่างไกลหนึ่งในร้อยของโลก

แล้วจะเดินต่อไปทางไหนเพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยของประเทศ